สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมเห็นด้วยครับว่าในภาวะที่เรา
เผชิญกับความทุกข์ยาก ความเดือดร้อน เราไม่ควรจะ โทษกันไปโทษกันมา
เราไม่ควรจะตำหนิกันไปตำหนิกันมา เรามาสร้างความเข้าใจแล้วเดินหน้าช่วยเหลือกันดีกว่า
แต่ว่าเรื่องที่รัฐบาลจะช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำท่วมภาคอีสานคราวนี้โดยเฉพาะที่จังหวัดอุบล
เป็นเรื่องที่เข้าใจยากอยู่พอสมควรครับ คือเดิมเนี่ยพอมีปรากฏการณ์ของบินบรรลือฤทธิ์
ก็มีความพยายามจะอธิบายจากรองวิษณุจากใครต่อใครว่า รัฐบาลเนี่ยเอาเงินไปแจกอย่างนั้นไม่ได้
รัฐบาลต้องมีกฎเกณฑ์กติกาหลักเกณฑ์ เพราะเอาเงินไปแจกอย่างนั้นเนี่ยผิดระเบียบ
เดี๋ยวแจกผิดแจกถูกแจกซ้ำแจกซ้อนไม่ได้ก็แล้วกัน
คนก็เข้าใจครับ คนก็เข้าใจว่ารัฐบาลไปแจกอย่างบินบรรลือฤทธิ์ไม่ได้
แต่คนก็เข้าใจว่า สักระยะหนึ่งหลังจากการสำรวจความเสียหาย มีระเบียบกฎเกณฑ์กติกาแล้วเนี่ย
เงินก็น่าจะไปถึงมือ แต่ว่า เอ๊ะมาฟังอีกทีหนึ่ง เขาบอก เงินหลวงเนี่ยไปทำอย่างนั้นไม่ได้
สตง เขาบอกว่าไปทำไม่ได้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนี่แหละไปทำไม่ได้
ถ้าจะได้ก็ต้องไปแจก เป็นโครงการ ที่มีความชัดเจน
อันนี้เราก็น่าจะนึกถึงว่าแจกเป็นโครงการอย่างนั้นเนี่ย ต้องรอว่า
เดี๋ยวกระทรวงเกษตร จะไปช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมไร่นาสาโทจะมีกติกาออกมาว่า
ท่วมน้ำท่วมเนี่ยไร่ได้เท่าไหร่ อ้าวกระทรวง กระทรวงมหาดไทยก็จะไปดูบ้านพังจะได้เท่าไหร่
แล้วก็ไปช่วยไปซ่อมแซมกันอย่างนั้น ก็ก็ว่ากันไปเถอะครับเงินหลวง
แต่ว่า เงิน ที่รัฐบาลจัดรายการโทรทัศน์ แล้วรับบริจาค รวมยอดทั้งหมดสองร้อยหกสิบสี่ล้าน
อันนี้ก็รวมถึง กระทรวงทะบวงกรมรัฐวิสาหกิจทั้งหลาย
ไปร่วมบริจาคกันด้วย คนก็คาดหวังว่า
ที่เขาบริจาคไปเนี่ยจะมากจะน้อยก็ไม่รู้ล่ะ
เงินก้อนนี้ พอสักระยะหนึ่งวางระเบียบกฎเกณฑ์กติกาแล้วเนี่ย
น่าจะเอาไปแจกให้ถึงมือประชาชนด้วย
เพราะเขาเห็นว่าประชาชนเดือดร้อน

แต่ไปไปมามา เงินสองร้อยหกสิบสี่ล้านนี้
ก็จะไปรวมกับเงินกองทุนที่รัฐบาลเขาเขาเตรียมไว้ ไปเงิน
ไปรวมกับเงินในโครงการที่จะ
ที่จะเป็นงบกลางงบประมาณที่จะลงไปช่วยประชาชน

เพราะว่าเมื่อไปรวมตรงนั้นต้องมีกฎเกณฑ์กติกาว่า

ก็คือว่าคงต้องผ่านการสำรวจตรวจสอบว่าคนที่ถูกน้ำท่วม
ไร่นาถาโทเสียหายเสียหายมากเสียหายน้อย
ควรจะกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่า ควรจะจ่ายเงินเท่าไหร่
ทั้งหมดเนี่ย ไม่รู้เมื่อไหร่ถึงจะได้รับเงินจริง
อย่างน้อยเนี่ยอย่างเร็วมีคนบอกว่า สองสาม เดือน
เพราะว่าจะต้องไปสำรวจ แล้วสำรวจแล้วก็ต้องสำรวจอย่างละเอียด
กระทรวงเกษตรอาจจะไปสำรวจไร่นาสาโทที่เสียหาย
แล้วก็มานั่งคิดกันว่า เสียหายแบบนี้ จ่ายเท่าไหร่
บ้านที่พังละเนละนาดอยู่ไม่ได้ข้าวของเสียหายหมด
ก็น่าจะเป็นเรื่องของปภกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย
ต้องไปดำเนินการ แต่ว่า
แล้วเงินที่ประชาชนไปร่วมบริจาคเนี่ย
มันที่บอกว่าจะต้องมีความมีโครงการที่ชัดเจน
ถึงจะลงไปช่วยเหลือได้อันนี้คืออะไรล่ะครับ
ระเบียบการที่สตงว่านี้คืออะไรครับ
อันนี้คนงง ไม่เข้าใจ
แล้วไหนช่วงระยะเวลาที่จะไปช่วยเหลือ
ก็คงอีกนานถึงเวลานั้นคนก็ไม่เดือดร้อนแล้ว
ให้อาหารกับคนตอนหิวเนี่ยกับไปให้ตอนเขาไม่หิวแล้วเนี่ยต่างกันนะครับ
อันนี้ไงครับคนถึงร่วมบริจาคผ่านบินบรรลือฤทธิ์
นี่ได้ข่าวว่าจะถึงสี่ร้อยล้านแล้ว
เพราะตรงกับที่เขาอยากช่วยเหลือประชาชน
แต่รัฐบาลไปช่วยโดยวิธีของรัฐบาลเนี่ย
ไม่รู้เมื่อไหร่ประชาชนจะได้รับ
เพราะต้องมีการตรวจสอบ แล้วก็ต้องจ่ายเงิน
ได้ยินว่าจะจ่ายผ่านท้องถิ่นก็ต้องไปตรวจสอบร่วมกัน
ระหว่าง กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่น
อันนี้สำคัญครับ ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้รับเงิน
ที่หัวข่าวไทยรัฐก็บอกนั่งกันมองตาปริบๆกันอยู่เนี่ย
เขารออยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้รับเงิน จากบินบรรลือฤทธิ์นั่นเขาเขาได้กันแล้ว
จากส่วนรัฐบาลล่ะครับ ถามว่ากฎเกณฑ์ระเบียบกติกาต่างๆเนี่ย
ที่วางไว้อย่างรัดกลุ่มแน่นหนา มันจะลัดขั้นตอนได้ไหมครับ
ทำยังไงให้มันเร็วขึ้น ก็กติกากฎเกณฑ์กติกาเนี่ย

ทำไมคนจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้

ตอนธันวาคมปีสี่เจ็ดเกิดเหตุการณ์ซึนามิ
นายกรัฐมนตรีรัฐบาลในสมัยนั้น
เขาทำตัวอย่างมาให้ดูแล้วครับ
ว่าถ้ารอวางระเบียบกฎเกณฑ์กติกา
เป็นไปตามกติกาต้องไปสำรวจกันอย่างเป็นปฏิกา
ต้องดูเรื่องสำเนาทะเบียนบ้าน
ไปดูเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ย
กว่าคนจะได้รับเงินเนี่ยมันจะนานมาก
เขาจึงเรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

เงินที่จะไปช่วยมีไหมมี
ช่วยยังไงช่วยอย่างนั้นอย่างนี้

แล้วค่อยมาดูกันทีหลังว่า
เงินที่ตัดสินใจสั่งไปช่วยนั้นมีคนเซ็นรับผิดชอบ
นายกรัฐมนตรีรับผิดชอบ
หน่วยงานต่างที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานรับผิดชอบ

แล้วเดี๋ยวค่อยไปสำรวจกฎเกณฑ์กติกาอย่างละเอียดทีหลัง

นั่นแหละ ถึงเอาเงินไปช่วยสึนามิได้เร็ว
ในช่วงเวลาเดือนธันวามกราปีสี่เจ็ดมกราปีสี่

ไม่กี่วันหลังจากนั้นคนที่เดือดร้อนก็ได้ใช้เงิน
คนที่ได้เดือดร้อน ก็ได้รับการเยียวยา
แต่ว่าถ้ารอกฎเกณฑ์กติการอระเบียบยิ่งระเบียบสตงด้วยแล้วนี่โอ้โห
เวลาจะเอาเงินไปใช้เนี่ยตรวจสอบละเอียดยิบ
แต่เวลาเขาโกงกันโครมโครมโครมสตงตรวจไม่ค่อยเจอหรอกครับ
ตรวจไม่เจอแต่ว่าเวลาเขาไปจ่ายเงินถูกต้องอะไรนิดหน่อยหน่อย
ข้าราชการเขาก็กลัวสิครับ
เพราะว่าไปจ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าจ่ายผิดคนถูกคน
คนที่ควรจะได้มากได้น้อยคนที่ควรจะได้น้อยได้มาก
เดี๋ยวมาถูกร้องเรียนทีหลังเดี๋ยวเขาก็ติดคุก
ฉะนั้นข้าราชการก็เดินตรงตามระเบียบ
สำคัญว่าคนที่เป็นหัวหน้าที่รับผิดชอบ
ที่เป็นผู้บริหารเหนือกว่าค่าราชการเนี่ย
กล้ารับผิดชอบให้เขาไหมล่ะครับ
ถ้าไม่กล้ารับผิดชอบเงินสองร้อยหกสิบสี่ล้าน
ชาวบ้านก็ถามว่าเอ้า ถ้าจะเอาไปเข้าโครงการของหลวง
ไปเข้าโครงการอะไรอะงบกลาง ไปเข้ากับมูลนิธิอะไรอะ
กองทุนแล้วทำไมมาต้องเปิดรับบริจาค
ให้ให้คนไปร่วมบริจาคก็สั่งการไปเองสิ
กระทรวงนั้นเอามาเท่านี้กระทรวงนี้เอามาเท่านั้น
รัฐวิสาหกิจนั้นเอามาเท่านี้รัฐวิสาหกิจนั้นเอามาเท่านั้น
ก็จบ เสียเวลาไปไปเปิดรับบริจาค
แล้วประชาชนก็แห่กันไปบริจาค
แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าเงินที่เขาบริจาคเนี่ย
จะไปถึงพี่น้องประชาชนรูปแบบไหนก็ไม่รู้
จะไปถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ คนก็ก็นั่งรอกันอยู่นี่
ฉะนั้นเข้าใจครับ เข้าใจเลยระเบียบกติกากฎเกณฑ์
ที่ท่านรองวิศนุออกมาอธิบายนั่นเข้าใจ
แต่ว่ามันคราวนี้มันมีอะไรแปลกครับ
มันมีอะไรแปลกนี่ชาวบ้านจะรอกันอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
นานแค่ไหนก็ไม่รู้ ถึงเวลานั้นก็หายเดือดร้อนแล้ว
พอหายเดือดร้อนแล้วเงินก็ไปถึงมีประโยชน์ครับ
แต่มีประโยชน์ไม่เหมือนกับตอนที่เขาเดือดร้อนกันอยู่

ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะหาว่าทำไมคนไม่ชื่นชมบินบรรลือฤทธิ์
แล้วมาตำหนิรัฐบาลก็ทำให้เขาตำหนิแบบนี้ครับ

ก็ต้องรอติดตามกันถ้าถึงมือโดยเร็วประชาชน
จะได้นำไปใช้ในการฟื้นฟูนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

บอกว่าเงินพี่บินโอ๊ยแจกแล้วแจก
อีกถึงมือประชาชนเรียบร้อยเงินเสียโป้ก็จะมาอีก

นี่ก็รอเงินรัฐบาลด้วยนะครับ